คุณผู้ชมครับและเพื่อผลักดันให้ไทยหลุดพ้นจากการเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง
แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์มีการเพิ่มยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้ครับ
นางอภิรดีตันตราพรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยยุทธศาสตร์กระทรวงในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยให้ความสำคัญกับพัฒนาธุรกิจด้านบริการและการเกษตรครับ
โดยธุรกิจบริการจะมุ่งเน้นไปยัง สาม กลุ่มหลักได้แก่กลุ่มบริการสนับสนุน
เช่นอสังหาริมทรัพย์โลจิสติกวิจัยและก็พัฒนา
กลุ่มบริการที่ก่อให้เกิดรายได้เช่นท่องเที่ยวนันทนาการสุขภาพ
และกลุ่มบริการยุคใหม่นะครับที่นำเทคโนโลยีและวัฒนธรรมมาผลิตเป็นสินค้า
เช่นหนังละครดิจิทัลคอนเทนต์ต่างนะครับ
ส่วนภาคการเกษตรนั้นต้องการพัฒนาเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการมากกว่าผู้ผลิต
โดยเน้นมูลค่ามากกว่าปริมาณ
เน้นการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสร้างมูลค่าลดการพึ่งพาตลาดต่างประเทศ
พร้อมพัฒนาช่องทางการขายและเครือข่ายใหม่ที่สามารถเชื่อมโยงกับตลาดได้อย่างครบวงจรครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการผลิตนำการตลาด แต่ในอนาคตการตลาดจะต้องนำการผลิตนะคะ นั่นคือเราต้องในฐานะกระทรวงพาณิชย์จะต้องสามารถบอกได้ว่าเวลานี้ตลาดเขาต้องการบริโภคสินค้าแบบไหนนะคะ แล้วประเทศไทยควรจะผลิตอะไรมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังวางแผนพัฒนาผู้ประกอบการยุคใหม่ให้เป็นนักรบเศรษฐกิจใหม่หรือว่าสตาร์ทอัพนะครับให้ความสำคัญกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาใช้เวทีการเจรจาการค้าระหว่างประเทศแก้ไขปัญหาการส่งออกและมุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าตามความต้องการของตลาดเป็นหลักครับ